สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับพิชชีวรันทรสมกิตรุ่งโรจน์ค่ะมาเริ่มกันที่ควันหลงของศึก
โดยเมืองทองก็ออกมาบอกว่าไม่ติดใจกับจังหวะจุดโทษค่ะ
ขณะที่บุรีรำยังบอกว่ายังคงมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ค่ะ
ทศตวรรณศรีปานนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูเนเต็ดก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ไม่ติดใจกับจังหวะเสียจุดโทษในเกมเมื่อวานนี้ที่กิเลนพยองค่ะ
เปิดบ้านชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อสอง
โดยทีมเยือนนะคะออกนำก่อนจากเดโก้หลุยซานโต้ค่ะ
แต่ว่ายิงเจ้าถิ่นมายิงคืนสามประตูรวดจากชนาธิปสงกระสินสารัชอยู่เย็นแล้วก็เคลตันซินวา
แม้ว่าปราสาทสายฟ้าจะมาไล่ ได้อีกหนึ่งลูกจากอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ไล่ไม่ทันค่ะ
ทำให้เมืองทองก็ชนะบุรีรัมย์ทั้งเย่าและเยือนในลีกเป็นครั้งแรก
ซึ่งหลังเกมนะคะโค้ชแบนก็กล่าวว่าส่วนตัวมองว่าไม่น่าจะเป็นจุดโทษ
และในมุมของบุรีรัมย์ก็อาจจะมองว่าสมควรได้จุดโทษ
แต่เกมนี้เป็นเมืองทองที่เก็บชัยชนะทุกคนในทีมก็เลยลืมเรื่องนี้ไปค่ะ
ด้านอัฟซินกอตบินะคะกุญซือชาวอิหร่านก็บอกค่ะว่า
บุรีรำยังไม่ถอดใจในการลุ้นแชมป์ไทยลีก
แม้ว่าจะทำเมืองทองอยู่ถึงสิบห้าคะแนนก็ตามค่ะ
แต่อีกสิบนัดที่เหลือยังมีโอกาสให้แซงได้
ส่วนประเด็นที่ว่าหากบุรีรัมย์ไม่ได้แชมป์แล้วจะถูกปลด
ก็อตบีก็บอกนะคะว่ายังไม่ได้นึกถึงค่ะ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายวันที่ สาม สิงหาคมเพื่อลุ้นแชมป์ต่อไป
สรุปตารางคะแนนหลังจากแข่งขันจบไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดนะคะ
เมืองทองก็กลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งค่ะ
นำแบงคอกยูเนเต็ดอยู่หนึ่งคะแนน
ส่วนบุรีรำอยู่อันดับที่สี่ค่ะ